ช่วงนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะหมอ สวัสดีครับหมอไก่ครับ สวัสดีค่ะ
หมอไก่หมอไก่แอบกระซิบมาแล้วเมื่อวานนี้
บอกว่าวันนี้จะมาพูดถึงราศีที่ดวงมาแรงแซงโค้งนี่
โค้งสุดท้ายของเดือนเมษายนแบบนี้
ถึงแม้ว่าในช่วงนี้โค้งสุดท้ายของเดือนนี้จะเหลืออยู่แค่ห้าวันเท่านั้น

เขาเรียกว่าดวงดีหนักมาก ไม่พูดไม่ได้แล้ว นะ

มาแรงเฉพาะในช่วงโค้งสุดท้ายเลย

นะคะอะราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีเมถุน
เฮ้ยราศีเมทุนราศีของผมเอง หัวเราะอะไรกันนั้นอยากจะให้คุณย้ายราศีออกอะ

ใช่ค่ะเขาเรียกว่าดวงดีวันดีคืนเลยนะคะ
ใช่ค่ะโดดเด่นทั้งเรื่องของการงานด้วยและเรื่องของการเงิน

ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะถามว่าสองเรื่องนี้เนี่ย
เรื่องไหนเนี่ยโอ้โหปังปั๊วเฮงปั๊วกว่ากัน

นะคะการเงินของชาวราศีเมทุนดีนะคะ
มีโอกาสที่จะได้เงินก้อน

คือได้ทีเดียวก้อนหนึ่งเราไม่ต้องมาอีกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เดี๋ยวเดี๋ยวนะเคลียร์กันให้จบตรงนี้ก่อน
เงินก้อนทีเดียวเนี่ย ยังไม่ต้องมาก็ได้
ถ้ามันมาแล้วเราไม่ได้อยู่ตรงนี้

อ๋อคือมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่

จะไปหาน้ำอบแป้งเอ่ยธูป เอ่ยอะไรอย่างเงี้ยหยุดเลยคุณชนะ อย่าเลยไอ้ที่ซ่อนไว้ใต้โต๊ะอย่าเลยนะ เออพวกน้ำองน้ำอบอะไร ค่ะ หยุด ไม่ ต้อง เก็บไว้อ๋อเหรอเก็บไว้ก่อน

มาต้องยอมรับเลยว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าเป็น
ของเงินเงินทองแล้วคุณส่วนอีกหนึ่งราศรีที่ดวงมาแรงแซงคงใน

เขาเรียกว่าเหมือนแต้มบุญเริ่มทำงาน

ผลบุญกุศลเนี่ยที่เคยทำมาเนี่ยมันเริ่ม
มันเริ่มทำให้เราได้เห็นผลมากขึ้น
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็สะบักสะบอมมากพอสมควร

ต้องคิดต้องเครียดต้องกังวลใจ
มีปัญหาให้เราต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลานะคะ
แต่ว่าในช่วงโค้งสุดท้ายปลายเดือน

ถ้าขาขึ้นไก่หน้าผาก็ยิ่งปวดหัวสิครับ

อย่าทำอย่าทำเคยทำแล้วไม่ดี
เขาเรียกว่าดวงขาขึ้นก็คือดวงชะตาดีขึ้นเรื่อย
สิ่งไหนที่คิดว่าโอ้โหมันหนักมันอะไรอย่างนี้แบบแก้ไขไม่ได้แล้ว
มันก็จะแก้ไขได้ปัญหาอะไรที่มันหนักมันก็จะเบาลง

มันเป็นเหมือนแสงสว่างนำทางชีวิตของเรา

แต่บอกหน่อยแล้วกันอันนี้ขอนอกเรื่องนิดเดียว
คือบางคนราศีอื่นเขาก็อยากจะดวงดี
ที่ไม่ใช่สามราศีเนี่ยเมถุนตุลแล้วก็กรกฎเนี่ย
นอกเหนือจากนี้เขาอยากดวงดีมั่งเขาต้องทำไงครับ
มีสามวิธี สามเรื่องนะคะ ค่ะ
สมมุติว่าถ้าสมมุติว่าเรื่องแรกคุณอยากจะเสริมดวงในเรื่องของการงานให้ดีนะคะ
แนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกแสงสว่าง
ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างที่เห็นได้ด้วยตา
กับว่าการถวายพวกปัจจัยค่าไฟอะไรพวกนี้นะคะ
หรือว่าเป็นแสงสว่างทางปัญญาก็ดี ได้
อย่างต่อมาก็คือในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงในเรื่องของการเงิน
ถ้าสมมติว่าใครจะแบบหนุนนำในเรื่องของการเงินนะคะ
ขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกน้ำก็ได้
น้ำอาหารพวกกับการตักบาทก็ได้

ใช่นะคะหรือว่าในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ยากไร้

ก็ดีนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือถ้าสมมติว่าใครที่แบบเจอปัญหาอุปสรรคมาเยอะ ค่ะ
เหมือนพวกชาวราศีกรกฎกับชาวราศีตุล
อยากจะให้ชีวิตของตัวเองมันหลุดพ้นจากปัญหาสักที

ก็ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอย่างแรกก็คือการทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์
อีกเรื่องหนึ่งก็คือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถวายสังฆทาน

อันนี้ก็สามารถช่วยได้แนะนำว่าสามารถทำได้ทุกราศีเลยนะคะ
และวันนี้ก็ครบถ้วนแล้วนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณหมอไก่มาก